คุณผู้ชมคะพอพูดถึงอุบัติเหตุ
อยากจะให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่รถบรรทุกหกล้อนะคะ

ปาดซ้ายแซงขวาไปปาดหน้ารถพ่วงสิบแปดล้อ
ทำให้รถหลายคันต้องประสบอุบัติเหตุนะคะ

ทางเจ้าหน้าที่จับกลุ่มคนที่ขับรถบรรทุกหกล้อคันนี้ได้แล้วค่ะ

เป็นภาพคลิปเหตุการณ์

ในโลกโซเทียลเขาขับรถหวาดเสียวจริงนะคะ

ก็โอ้โหเบียดซ้ายแซงขวาอย่างที่เห็น

เพราะว่ารถพ่วงกำลังขับอยู่ในเลนขวานะคะ
จู่ก็มีรถหกล้อคันเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเบียด
ไปทางซ้ายแล้วก็แซงขวาปาดหน้า

ก็มีการตะโกนโต้เถียงกันปะทะคารมกัน

ในเขตอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
เร็วนี้นี่เองนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียง

โดยคนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อนะคะ
ซึ่งเป็นคู่กรณีกับรถหกล้อคันเมื่อสักครู่
ก็โพสต์ไว้แล้วก็ไปแจ้งความด้วย
หลังจากนั้นเนี่ยคนก็เลยนำคลิปคลิปนี้

ก็เลยกลายเป็นประเด็นในโลกโซเชียล
ให้ติดตามหาตัวผู้กระทำความผิด

พัทรพงศิลป์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่

และผู้ถือไม้มาข่มขู่คู่กรณี

และข่มขู่ทำให้เกิดความหวาดกลัว
แล้วก็ต้องมีการเปรียบเทียบปรับกันไป

มันน่ากลัวมากมันเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้เลยนะคะ